มหากราบเสียท็อปเสียกรรมลอ
ที่เรานำเสนอข่าวมาตลอดสัปดาห์เลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้เราก็ทราบข้อมูลว่า
ท็อปเนี่ยเดินทางไปฮ่องกงแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีการจับภาพนี้จับภาพได้
แต่เมื่อคืนนี้นักข่าวของเรา
ไลน์ไปถามเสียท็อปเลยค่ะ เสียท็อปตอบด้วยนะ ครับ
บอกว่าตอนนี้ผมติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ
เดี๋ยวผมกลับมาผมจะแถลงข่าว
ช่วงนี้เขาตอบนักข่าวหลายสำนักนะ
หลายสำนักคุณไม่ว่าจะเป็นไลน์

ไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปส่งมาให้
ไล่เรียงไปก่อนค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้

สินจากการจัดงานแต่งงาน
กับเจ้าสาวที่บุรีรำเป็นยังไง
แล้วก็ข้อมูลต่างที่คนแฉเยอะเหลือเกิน

ตอนนี้ผมอยู่ต่างประเทศผมไม่สะดวกจะให้รายละเอียดครับ
แต่ผมจะแถลงข่าวชี้แจงข้อได้จริงทั้งหมด
ผมจะตอบทุกคำถามหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
นักข่าวก็ถามสิคือตอนนี้มันติดภารกิจอะไร

แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะแถลงข่าวเมื่อไหร่
เขาบอกว่าเขาเองมีภารกิจสำคัญ
มากกว่าเรื่องไร้สาระอะไรที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
คือถ้าเราอ่านจากข้อความที่เขาส่งมานะ
ก็ดูว่าเขาตอบเสียงแข็งเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเหมือนก็ถามไปถามเยอะนะ

ใช่ค่ะคือก็บอกกับทีมข่าวเบื้องต้นนั่นแหละ
บอกว่าเรื่องทั้งหมดมันมีแต่การกล่าวหา
มันมีแต่การกล่าวอ้างลอยมันไม่ได้มีหลักฐาน

แล้วบอกกับเราว่าเนี่ยข่าวพวกนี้มันมีแต่ข่าวบิดเบือน
เอาใครที่ทำอะไรไว้หรือว่าพูดอะไรไว้เนี่ย

มันไปไกลเพราะพวกนักข่าวนี่บิดเบือนข่าวความเป็นจริง
และไม่ได้ดูข้อมูลอะไรนะเขาก็ต่อว่านักข่าวเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาบอกด้วยนะว่าอะไรที่มันไม่จริงแล้วมันก็บิดเบือนเนี่ย
มันจะต้องเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมาย
รอหลังวันแถลงข่าวละกัน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ดิฉันอ่านแล้วก็คิดตาม ทำไมฮะคุณ
เรื่องหนี้สินเรื่องหนี้สินจากงานแต่งล่ะ
เห็นคุณดาเนี่ยคุณดาออกมาให้ข้อมูลบอกว่าเดี๋ยววันที่แปดวันที่เก้าตุลาคมเนี่ย
เสียท็อปจะนัดมาใช้หนี้คุณวันนี้วันที่เท่าไหร่อะวันนี้วันที่แปด เออ ที่แปดแล้วไง
วันนี้พรุ่งนี้จะนัดมาใช้หนี้เสียท็อปชี้แจงแบบนี้
ในใบหย่าก็ระบุเอาไว้ชัดเจนแล้ว
ว่าผมจะรับผิดชอบเองทุกอย่างทั้งหมด

แต่จะกลับมาเคลียร์เมื่อไหร่ตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้
นี่คือแชทไลน์ที่คุยกันกับนักข่าวไทยรัฐ
แต่คุณดิฉันไปดูคลิปนะเขามีส่งคลิปอะคลิปของเสียท็อปอะ
ส่งไปให้สำนักข่าวแล้วก็บอกว่า
สวัสดีครับผมรบกวนขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับ
ผมไม่ได้หนีหายไปไหนแต่ผมมีภารกิจงานที่ผมมาทำ
และผมจะกลับไปชี้แจงต่อสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ส่วนคลิปที่พูดเล่นที่สนามบินผมไม่ได้มีเจตนา
มันโดนแฮ็กคลิปเลยหลุดไปขอบคุณครับ

แต่ทีนี้ค่ะเรื่องนี้เมื่อวานที่มาเป็นข่าว
เพราะว่าพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตม.
มีการออกมาเปิดเผยเปิดเผยข้อมูล
บอกว่าจากการตรวจสอบในระบบของสตม.

ไปพบว่าเสียท็อปเดินทางจากสุวรรณภูมิ
เมื่อวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมค่ะตอนประมาณหกโมงสามสิบห้านาที
แล้วมีหลักฐานคือเป็นภาพถ่ายยืนยันการเดินทาง
เห็นลุคของเสียท็อปที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะเนี่ยลุค

ใช่เพราะว่าปกติเขาจะหวีเสยตั้ง

หน้าม้าแล้วผมก็เป็นหยักศกนิดหนึ่ง

ตามกฎหมายแล้วเสียท็อปจะสามารถอยู่ฮ่องกงได้ สามสิบ วัน
จากนั้นต้องเดินทางออกจากฮ่องกง
ส่วนจะกลับไทยหรือไม่หรือไปประเทศที่สามก็ยังยืนยันไม่ได้
หลายคนถามว่าอ้าวได้หลักฐานแบบนี้ได้ภาพชัดเจนแบบนี้ไม่จับเหรอ
เสียท็อปสามารถออกนอกประเทศโดยไม่ถูกจับกลุ่มตัวได้นั้น
ผู้บัญชาการสตมชี้แจงว่าเสียท็อปมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาหลายครั้ง
ทำให้ระบบของตมไม่มีการแจ้งเตือนรายชื่อบุคคลห้ามออกนอกประเทศ

แต่หากตมได้รับการประสานในการคุมตัว
หรือมีปรากฏหมายจับเสียท็อปในภายหลังก็สามารถคุมตัวได้ก่อน
นั่นคือตำรวจบอกว่าก็แม้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเสียท็อปออกมาแฉกันเยอะ
แต่ก็ยังไม่ค่อยมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคุณดาเนี่ยคือเขาก็ยังรออยู่ไง

นี่ไงเพราะอะไรรู้ไหมนักข่าวของเราไปเห็นแชทไลน์

คือเสียท็อปก่อนจะเดินทางไปฮ่องกงรอบนี้
เหมือนกับมีการแชทหาฝ่ายหญิง
แล้วก็บอกว่าตัวเสียท็อปไม่สบายไม่มีตังค์
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเนี่ยฉันก็ไม่สบายเหมือนกัน
ฉันต้องทำงานด้วยแล้วต้องเอาไปจ่ายค่า

คือไอ้หนี้ต่างที่มันเกิดขึ้นจากงานแต่งงานนะคะ
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็บ่นน้อยอกน้อยใจนะฮะ
เป็นข้อความที่ส่งไปให้เสียท็อปบอกว่า
ไม่สงสารบ้างเลยเหรอเราก็ไม่สบายนะ
ตอนนี้ก็ต้องมีภาระอะไรเยอะแยะเลย
ยังรักอยู่หรือเปล่าฝ่ายหญิงถาม

ถ้าเกิดว่าไม่รักกันเนี่ยจะมาทำลายครอบครัวของเธอจนพังทำไม
แต่ทีนี้ดิฉันไปเห็นสลิป
เสียท็อปตอบว่าก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วก็เงียบหายไป
ตัวฝ่ายหญิงเขียนข้อความไปเยอะมากเลย
ใช่เหมือนกับก็อัดอั้นแต่ไปเห็นสลิปของฝ่ายหญิงไง
คือฝ่ายหญิงเขาบอกเขาทำงานมาได้ตังค์มา
สามพัน สุดท้ายโอนให้เสียท็อป สองพัน จ้ะ
เพราะว่าประโยคแรกที่เสียท็อปติดต่อฝ่ายหญิง
หรือว่าคุณดามาเสียท็อปถามว่ามีตังค์บ้างไหมขอหน่อย

แล้วก็ฝ่ายหญิงก็บ่นน้อยอกน้อยใจอะไรไปเยอะแยะเลย
จนสุดท้ายอยู่ฝ่ายหญิงก็ส่งเหมือนเนี่ย
หลักฐานการโอนเงินให้เสียท็อปไป
บอกว่าทำงานได้ สามพัน โอนให้แล้วนะพี่นะ สองพัน บาท

กราฟอย่างนี้เหรอฮะ มันมีรายงานอีกนะคะ
บอกว่าก่อนที่เสียท็อปจะเดินทางไปต่างประเทศ
ได้ให้ลูกน้องไปขนของจากคอนโด
ก็ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นห้องพักที่เสียท็อปเขาเคยเช่าอยู่กับคุณดา
หลังจากแต่งงานคือตอนนั้นเช่าเนี่ยเดือนละหมื่นสองนะคุณผู้ชม
พอทั้งสองคนเลิกรากันเนี่ย
แล้วก็ไม่มีคนอาศัยอยู่แต่ว่าของมันยังอยู่ในห้อง
แต่ก็คิดว่าการที่กลับไปไปเก็บข้าวของในคอนโดนั้น
ไม่รู้ว่าไปเอาเอกสารสำคัญอะไรหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปฮ่องกง
เขายังติดต่อได้อยู่ยังให้สัมภาษณ์สื่ออยู่
แล้วก็ยืนยันว่ากลับมาเดี๋ยวจะมาแถลงข่าว

รอฮะเราก็รอกันอยู่นะฮะ